ช่วงนี้เราจะนำคุณผู้ชมกลับไปติดตามบรรยากาศสดจากพักอนาคตใหม่นะครับ
แน่นอนผู้ที่สนับสนุนได้เดินทางไป
รอฟังคำตัดสินของศาล

ทุกคนก็ร่ำไห้ด้วยความเสียใจ
คดีเรื่องของการไปกู้ยืมเงินหัวหน้าพักหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท

ถูกต้องซึ่งกรรมการพักเนี่ยก็คือโดนตัดสิทธิ์ไปหมดเลย
แม้จะเป็นกรรมการพักที่ลาออกไปก่อนหน้านี้สองคนแล้ว
ก็โดนไปด้วยเหมือนกันเพราะว่าในช่วงจังหวะที่ที่กระทำการกู้ยืมเงินเนี่ย ยังอยู่

ตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีพร้อมกับห้ามไปตั้งพักใหม่ด้วยคุณผู้ชม
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรแถลงหรือยังจากคุณธนทร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานเข้ามานะครับ
อนาคตใหม่ผ่านมาถึงตอนนี้ก็เกือบจะสองชั่วโมงแล้ว
ก็ยังรอการออกมาแถลงของกรรมการบริหารพักนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
แล้วก็สอสออยู่นะคะซึ่งบรรยากาศบอกได้เลยว่าตั้งแต่ที่สาร
อ่านคำตัดสินเสร็จสิ้นนะคะบรรยากาศภายในพักก็คึกคัก
ค่ะบรรดามวลชนที่มาปากหลักรอให้กำลังใจต่าง
ก็รอที่จะให้กำลังใจกับนายธนทรโดยตรงค่ะ เราทยอยกันขึ้น
บรรยากาศมวลชนที่ปักหลักฟังคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลที่พักอนาคตใหม่ค่ะ
ทันทีที่สารรัฐธรรมนูลอ่านคำวินิจฉัยยุบพักและตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพักเป็นเวลาสิบปี
ต่างก็ตะโกนแสดงความผิดหวังของผลคำตัดสินที่ออกมาค่ะ
บางคนก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้จับมือกัน
และบางคนก็ชูสัญลักษณ์สามนิ้วไม่เห็นด้วยกับผลของสารที่เกิดขึ้นค่ะ
วลชนบางคนบอกว่าถึงผลคำตัดสินจะออกมาในทางลบกับพัก
แต่ก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างไม่หนีไปไหนค่ะ
จะเดินหน้าไปด้วยกันในอุดมการและจิตวิญญาณยังคงอยู่พร้อมไปต่อสู้กับพรรคใหม่ค่ะ
บางคนก็บอกว่าใจหายเพราะการเลือกพักอนาคตใหม่ตั้งแต่แรก
จะเป็นกำลังใจให้พักอนาคตใหม่ตลอดไป

อนาคตใหม่ไม่ยอมจำนวนเพียงเท่านี้
เราจะเดินก้าวต่อไปกับในชื่อของพักใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ผู้นำพักของเราจะต้องถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งสิบปียี่สิบปีไม่เป็นไรครับ
เรามีคลื่นลูกใหม่คนรุ่นใหม่จะต้องก้าวด้วยกันอีกเยอะ
ขอแรงใจจากพี่น้องประชาชนทั่วทุกประเทศทั้งประเทศ
ร่วมไปกับเราครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ

สู้ต่อค่ะ ให้ให้สู้ๆให้อดทนค่ะ ให้ให้อดทน แล้วแล้วถ้าพอ

ทั้งนี้ค่ะระหว่างที่รอนายธนทรลงมาแถลงข่าวที่ชั้นห้านะคะ
ให้กำลังใจพักอนาคตใหม่และมวลชนค่ะ

แม้วันนี้นะคะศาลจะยุบพักอนาคตใหม่
แต่ชื่อและชื่อของพักและจิตวิญญาณนั้นยุบไม่ได้ค่ะ
ค่ะมีการประกาศแจ้งนะคะว่าอีกไม่กี่นาทีนะคะ
กรรมการบริหารพักซึ่งเป็นชุดแรกนะคะ
ลงมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนและมวลชนก่อนนะคะ
หลังจากที่กรรมการบริหารพักเสร็จสิ้นนะคะ
ก็จะเป็นการแถลงข่าวของสอสอพักอนาคตใหม่ทั้งหมดค่ะ
แล้วก็พอมีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะคะ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมที่บริเวณด้านหน้า
ทำการพักอนาคตใหม่ตรงถนนเพชรบุรีนะคะ
ซึ่งก็มีการแจ้งให้กับมวลชนนะคะ
ว่าหลังจากทำกิจกรรมที่ชั้นห้าเสร็จสิ้น
ทุกคนก็จะลงกันลงไปพร้อมใจพร้อมกันรวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าพัก
เพื่อที่จะทำกิจกรรมตามที่นายธนทรแล้วก็ทางเพจของพักอนาคตใหม่
ได้มีการโพสต์ในเพจ ไว้ก่อนในล่วงหน้านี้ค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดอยู่ที่พักอนาคตใหม่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคอนาคตใหม่ค่ะ

เดี๋ยวจะมีการตัดให้ชมบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่ง